ไม่น่าเชื่อนะครับเด็กชายวัยสิบสามปีที่สกลนคร
ไปยิงเด็กหนุ่มรุ่นพี่วัยสิบแปดปีจนเสียชีวิต ถูกต้องฮะ เด็กชายนะคะ
ยิงเขาหน้าโรงเรียนนะฮะ แล้วผู้ที่เสียชีวิต โอ้
นี่เป็นนักกีฬาฟุตบอลของโรงเรียนด้วย อนาคตยังอีกยาวไกล
คือเด็กที่ไปยิงเนี่ยทีแรกตำรวจบอกน่าจะเป็นเรื่องของความหึงหวง
อืม ค่ะ อ่าแล้วก็ไปยิงเขาหรือเปล่า สุดท้ายไปไปมามานี่จะยิงผิดตัวด้วยนะฮะ
ยิงผิดคนด้วยนะครับโอ้โหนี่คือน้องที่เสียชีวิตเป็นนักฟุตบอลของโรงเรียนนะฮะ
อายุสิบแปดปีคือต่อให้ไม่ผิดตัวไม่ผิดคน
ก็ไปยิงเขาอย่างนี้ไม่ได้ แล้วคนก่อเหตุเป็นเด็กชายอายุแค่สิบสามปี ไม่มีสิทธิ์เลยนะคะ
อืมไปเอาปืนมาจากไหนน้องที่เสียชีวิตชื่อน้องโอ๊คนะครับ
หรือว่านายภูวดลนะฮะ ขณะเดียวกันวันนี้นะครับ
ตำรวจสกลนครเนี่ยควบคุมตัว
เด็กชายคนที่ก่อเหตุได้แล้วอายุเพิ่งสิบสามปี
นี่เป็นภาพตอนที่คุมตัวเด็กไปค้นหาจุด
ที่เอาปืนมาฝังหลังจากที่ก่อเหตุแล้ว
บอกเอาปืนมาฝังไว้ใต้ดินในกอไผ่แถวนี้
นี่นะฮะ เป็นแถวแถวบ้านพักในพื้นที่หมู่หกตำบลวาริชภูมิอำเภอวาริ
ชภูมิจังหวัดสกลนคร พอขุดลงไปก็เจอปืนจริง ๆ นะครับ
เป็นปืนพกไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอก
เด็กชายคนนี้นี่ฮะกระบอกนี้ฮะ
ไปยิงน้องโอ๊ค วัยสิบแปดปี
กระสุนที่ยิงเข้าไปเนี่ยกระสุนเข้าหน้าอกนะฮะ
ตัดคั่วหัวใจนะครับ นัดเดียวเสียชีวิตเลย ค่ะ

เป็นความโศกเศร้าของครอบครัวของน้องโอ๊คแน่นะฮะ

ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่สกลนครนะครับไปที่จุดเกิดเหตุก่อนเลยตรงนี้นะฮะ
น้องโอ๊คถูกยิงเสียชีวิตหน้าโรงเรียนนะครับ
โรงเรียนบ้านเหล่าโพนทอง บ้านเหล่าโพนทองขอนคว่าง
ในพื้นที่หมู่หก ตำบลวาริชภูมิอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนคร
แล้วก็ไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบแปด มกราคม ยี่สิบนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที

ของกลุ่มน้องโอ๊ค ขี่มากันสองคัน
แล้วมีรถเก๋งคันสีดำขับตามหลังมาคันหนึ่ง
นี่นะฮะเพื่อนของโอ๊คแล้วก็โอ๊คนะครับแล้วรถเก๋งคันหนึ่งนะฮะ
คือเปล่าเนี่ยอายุสิบหกปีเป็นเพื่อนของโอ๊คนะครับ
ขี่จักรยานยนต์นำไปเป็นคันแรกคันนี้นะฮะ
คันที่สองก็คือโอ๊คโอ๊คนี่นั่งซ้อนท้ายเพื่อนนะฮะ
ส่วนรถเก๋งคันสีดำเนี่ยคือรถเก๋งของพ่อ
ของน้องเป่าที่ขับตามหลังมา
จากนั้น ยี่สิบนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีห่างจากกล้องตัว
แรกไปเกือบสามกิโลเมตรจะเห็นจักรยานยนต์ทั้งสองคัน
เนี่ยยังขี่กันเหมือนเดิมแล้วก็มีรถเก๋ง
ของพ่อของน้องเป่าขับตามไปเหมือนเดิม
นี่นะฮะ ทั้งหมดเนี่ย ขับรถ
ไปถึงหน้าโรงเรียนที่เกิดเหตุนะครับโรงเรียนบ้าน
เหล่าพลทองขอนคว่าง แล้วคันแรก
ก็คือรถของน้องเปล่าที่มาถึงก่อนคันที่สองก็คือรถจักรยานยนต์
น้องโอ๊คนั่งซ้อนท้ายเพื่อนมาแล้วรถเก่งพ่อของน้องเปล่าก็ขับ
ตามมาจอดอยู่หน้าโรงเรียนสักพักหนึ่งก็เลี้ยวรถ
กลับไปอีกฝั่งถนนหนึ่งซึ่งพ่อของน้องเปล่า
เนี่ยตอนนั้น บอกว่ายังไม่กล้ากลับบ้าน

คือเหมือนกับเขามีปัญหาอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
เขาวนไปเวียนมาแถวนี้พ่อของน้องเปล่าบอกยังไม่กล้า
เข้าบ้านกันกลัวลูกเนี่ยโดนคู่อริมารุม

ประกบรถของลูกชายกับเพื่อนเนี่ย
แต่มารู้ข่าวกันอีกทีนึงก็คือโอ๊คถูกยิงเสียชีวิต
นาฬิกาสี่สิบเก้านาทียี่สิบแปดมกราคมนะครับ
นี่เป็นช่วงหลังเกิดเหตุนะฮะรถเก๋ง
กลับรถข้ามเลนไปฝั่งโรงเรียนอีกครั้งหนึ่ง
เพราะตอนนั้นโอ๊คเนี่ยถูกยิงไปแล้ว
แล้วก็หามขึ้นรถเพื่อนำส่งโรงพยาบาล
ทุกคนก็พยายามช่วยกันนะฮะประคองน้องโอ๊คที่บาดเจ็บสาหัส
จากการถูกยิง ในที่เกิดเหตุเนี่ย
เพื่อนแล้วก็พ่อของเพื่อนบอกโอ๊คนี่พูดได้ไม่กี่คำ
ก็จุกแล้วแน่นิ่งไปเลยจากนั้นยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้า
นาทีจะมีรถตำรวจสายตรวจ
ลงมาที่พื้นที่จุดเกิดเหตุ นี่นะฮะ
ใกล้ใกล้ห้าทุ่ม เห็นไฟวาบวาบสีแดงมาเนี่ยฮะ
ตอนนั้นทางฝั่งของน้องโอ๊คถูกยิงแล้วก็ไปโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิต
แล้วนะครับส่วนฝั่งคนก่อเหตุเนี่ยแยกย้ายกันหลบหนี
ไปหมดแล้ว สุดท้ายตำรวจวันนี้ตามจับกลุ่มตัวแล้วก็พา
เด็กชายวัยสิบสามปีที่เป็นมือยิงเนี่ยไปค้นไปหาอาวุธปืนแล้วก็เจอ
อาวุธปืน คุณแซคนัทวินไปที่บ้านของน้องโอ๊คนะครับ
เป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของน้องโอ๊ค
วันนี้ครอบครัวญาติพี่น้องเพื่อน
ชาวบ้านที่ทราบข่าวมากันเยอะเลยเพราะน้องโอ๊คเป็นที่รักของทุกคน
เพื่อนก็เอารูปของน้องโอ๊ค
ทั้งในชุดนักเรียนชุดนักกีฬา
ชุดนักฟุตบอล เอามาวางไว้ที่บ้าน
แถวโรงศพของน้องโอ๊ค
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
คุณป้าของน้องโอ๊คนะครับคุณป้าวารีรัฐบอกว่าตอนแรก
ที่มีข่าวออกมาว่าหลานชาย
ถูกยิงเสียชีวิตเพราะปมชู้สาวปมหึงหวง
ป้าขอยืนยันว่าไม่จริงเลยแต่มันคือการยิงผิดตัว
มือยิงเนี่ยยิงแบบที่ไม่รู้ด้วยว่ากระสุนเนี่ยจะไปโดนใคร

ขณะเดียวกันนะครับคุณย่าของน้องโอ๊คบอกว่าวันเกิดเหตุ
หลานชายบอกว่าจะไปตัดผม แต่มีโทรศัพท์เข้ามาหา
หลังจากนั้นเห็นหลานรับโทรศัพท์แล้วหลานก็รีบร้อนขี่จักรยานยนต์ออกไปกับเพื่อน
จนกระทั่งไปถึงจุดโรงเรียนที่เกิดเหตุ
มีกลุ่มวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันมาสามคน แล้วมีการทะเลาะวิวาดกัน
ตอนนั้นเด็กชายวัยสิบสามปี สมมุติว่าชื่อเอกันแล้วกันนะ
ที่เป็นมือยิงเนี่ยนั่งอยู่หลังสุดที่ซ้อนสาม ชักปืนขึ้นมายิงใส่โอ๊คหนึ่งนัด
โอ๊คเนี่ยล้มลง แล้วกลุ่มคนก่อเหตุก็พากันขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
คุณย่าก็ยืนยันเหมือนกับคุณป้านะฮะ คือคุณป้าก็ยืนยัน ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น
มันไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับกับฝั่งตรงข้ามคนก่อเหตุนะครับ
แต่คนที่มีเรื่องกับกลุ่มคนก่อเหตุนี่คือเพื่อนของน้องโอ๊คนะฮะ
นี่เคราะห์ร้ายมากคนก่อเหตุเนี่ยยิงใส่มาแบบที่ว่า โดนใครก็ได้อะ
แล้วกระสุนเนี่ยเข้าหน้าอกโอ๊คตัดคั่วหัวใจเสียชีวิตเลยนะฮะ
คือน้องนั่งตัดผมอยู่แล้วทีนี้มีกลุ่มเพื่อนโทรมา น้องก็รีบออกมาเลยทีนี้
ออกมาแล้วก็เห็นบอกว่าออกมาแล้วก็จอดรถจะรอเพื่อนคือรอรับเพื่อน
ทีนี้ไม่รู้ว่ามันไปดักอยู่ในซอยพอโอ๊คมาถึงปุ๊บ
ถนนจะเป็นตรงตรงอย่างนี้แหละค่ะออกมาปุ๊บแล้วทีนี้นะ
มันก็ขี่ออกมาจากซอยแล้วมันก็ เลี้ยวออกมาแล้วก็กราดยิงค่ะ มันเข้าไปซอยแล้วมันก็เลี้ยว
คุณแม่ของน้องโอ๊คนะครับคุณแม่ บุญกิยาภานะครับ
บอกว่าปกติแม่อยู่ที่จังหวัดเลยนะฮะเนื่องจากแม่เนี่ยแยกทางกับพ่อของน้องโอ๊ค
วันเกิดเหตุโอ๊คเนี่ยเพิ่งทักข้อความมาหาแม่ นี่ฮะบอกแม่ครับ ขอสักร้อยหน่อยครับ
ไม่มีใช้ครับแม่ แม่ก็บอกแม่บอกมีลูกลองขอป้าดู
คุณป้าที่เพิ่งคุยกับเราเนี่ยแหละฮะน้องโอ๊คก็บอกได้ครับแม่
น้องโอ๊คอยู่สกลนครนะฮะบ้านคุณพ่อส่วนคุณแม่อยู่จังหวัดเลย
คือตอนนี้ใกล้จะแข่งบอลแล้วลูกชายเนี่ยไม่มีเงินใช้นี่คือการพูดคุยครั้งสุดท้ายกับลูกชาย
ก่อนที่ลูกจะเสียชีวิต ลูกชายเนี่ยมีความฝันบอกว่าพอเรียนจบ
อยากจะเป็นนักฟุตบอล อยากจะติดทีมชาติไทย
อนาคตเนี่ยโอ๊คเคยบอกแม่ว่าแม่จะได้ไม่ต้องลำบาก เดี๋ยวจะหาเงินเลี้ยงดูแม่เองตอนแก่ตอนเฒ่า
แม่ครับโอ๊คโอ๊คขอเงินหน่อยเดี๋ยวอีกไม่กี่วันโอ๊คจะแข่งบอลแล้ว
แม่มีเงินไหมคือเขาคือเขาจะคอยถามตลอดว่าคือแบบ
เพราะว่าคุณแม่จะแบบว่าลำบากเขาเขาเห็นแม่ลำบากอย่างนี้ค่ะ
เขาจะถามก่อนว่าแม่มีเงินไหม
เขาจะเป็นแบบเด็กดีคือโอ๊คไม่เอาเยอะนะแม่แค่สองสามร้อยก็พอ
เขาอยากจะเป็นนักฟุตบอลอะไรอย่างนี้ค่ะจะไปเรียนโรงเรียนกีฬาค่ะ
คุณแม่ก็ไม่ห้ามเขาบอกว่าแม่เดี๋ยวโอก็จบแล้ว
ส่วนเพื่อนที่ไปด้วยกันในคืนวันเกิดเหตุนะครับ
เราได้คุยกับเปานะฮะ เปานี่เป็นเพื่อนกับโอ๊คนะครับ เปาบอกว่าไม่มีใครคาดคิดว่าฝั่งคนก่อเหตุเนี่ย
จะเอาปืนมาแล้วก็ยิงใส่เข้ามากระสุนเข้าโอ๊คจนโอ๊คเนี่ยเสียชีวิต
ตอนนั้นกำลังขี่รถไปหาเพื่อนกันแต่ไปเจอฝั่งกลุ่มคนก่อเหตุ
ขี่รถมาแล้วก็ชักปืนขึ้นมาข่มขู่ก่อน
เปล่าบอกว่าผมก็เลยตัดสินใจขี่รถเนี่ยย้อนกลับมาที่บ้าน
ไปตามพ่อให้ช่วยขับรถเก๋งไปเป็นเพื่อน เพราะกลัวจะโดนตามหาเรื่อง
แต่ว่าโอ๊คเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรกับฝั่งนั้น
แต่เป็นเด็กในกลุ่มอีกคนนึง ที่เป็นคู่กรณีกับฝั่งมือยิง
ก็เลยโดนเหมารวมนะฮะกลุ่มคู่กรณีเนี่ยยิงใส่มาแบบไม่เลือกเลยว่าจะยิงโดนใคร
แล้วผมก็รีบไปอุ้มแล้วก็ให้ขึ้นรถพ่อไปโรงพยาบาล

มีแต่เด็กน้อยทางบ้านอื่นครับ มันมีเรื่องอย่างกัน ผมก็บ่รู้นำเขา
ทีนี้ทางคุณพ่อของน้องเป่านะฮะที่ขับรถยนต์
ตามรถจักรยานยนต์ของลูกชายกับเพื่อน
ไปในคืนวันเกิดเหตุนี่ฮะค่ะนี่คุณแป๋งนะฮะ
เขาต้องไปธุระไปอะไรกันแถวนั้นนะฮะ
แต่ทีนี้ไปเจอคู่อริกลางทางก็เลยกลัวว่าจะถูกทำร้าย
ก็ขี่รถย้อนมาบอกให้พ่อเนี่ยขับรถไปเป็นเพื่อน
พอขับรถไปเนี่ยเห็นจักรยานยนต์กลุ่มคนก่อเหตุขี่ซ้อนท้ายกันมาสามคน
ได้ยินเสียงลูกชายกับเพื่อนเนี่ยตะโกนบอกคันนี้แหละคันนี้แหละ
จากนั้นเนี่ยก็พยายามขับรถเพื่อจะหาที่ปลอดภัยกัน
แต่จักรยานยนต์คันก่อเหตุเนี่ย ขับเข้าไปหักรถหันหัวกลับ
เหมือนกับจะเข้าซอยเหมือนจะไม่ตามแล้วแต่กลับมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดค่ะ
พอมาดูในกลุ่มของเพื่อนลูกเนี่ยถึงรู้ว่าโอ๊คเนี่ยถูกยิง
ก็รีบพาขึ้นรถขับไปส่งโรงพยาบาล แต่สุดท้ายโอ๊คเสียชีวิตครับ
ปืนไม่คิดว่าเขาจะเอาปืนมายิงขนาดนั้นเพราะเป็นวัยรุ่นไม่น่าไม่คิดว่าจะเป็นสาเหตุจะเป็นขนาดนั้น เราวิวาทกันคุยกันท้ากันมันอาจจะท้ากันมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว นี่เราก็ไม่ทราบแต่เราเพียงแค่ มาส่งลูกให้ลูกจะไปหนองกรุงให้มันเลยบ้านเราไปแล้วเราก็จะกลับเลี้ยวกลับแค่นั้นครับ ครับผม ก็อยากจะให้เขามาแค่นั้น แต่ไม่คิดว่าวัยรุ่นจะเป็นขนาดนั้นไงวัยรุ่นสมัยนี้
ทีนี้สาเหตุมันเกิดอะไรขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับ
เยาวชนชายวัยสิบสามปีเนี่ย ที่ชื่อเอนี่ถูกคุมตัวได้แล้วนะครับ
นี่คือฝั่งครอบครัวของเอนะฮะคือถ้าฝั่งครอบครัวของคนก่อเหตุบอกว่า
ไอ้ข่าวที่ออกมาตอนแรกบอกเป็นปมหึงหวงปมชู้สาวเนี่ยไม่จริงนะฮะ
เพราะว่าเอมือยิงเนี่ยเด็กชายวัยสิบสามปีเพิ่งเรียนชั้นปหก
ยังไม่ได้มีแฟนอะไร แล้วทางครอบครัวก็ยืนยันว่าไม่รู้ว่าเด็กเนี่ยไปเอาปืนมาจากไหน
กันเป็นประจำอยู่แล้วถึงขั้นเคยเอาระเบิดปิงปองเนี่ยมาคว่างใส่กัน
ญาติบอกได้ถามเอแล้วนะ ว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นถึงเอาปืนไปยิงใส่เขา
เอาปืนที่พกติดตัวมาด้วยเนี่ยยิงใส่ไปเพื่อป้องกันตัว
อันนี้อันนี้ทางฝั่งญาติของเอเขาอ้างว่าอย่างนี้นะ
บอกฝั่งนั้นเนี่ยตอนไปเจอกันกลางทางเอาหินมาเครื่องใส่เขาก่อน
เขาเลยเอาปืนยิงใส่ไปเอาปืนพกติดตัวมาด้วย นั่นน่ะสิ
แต่ญาติบอกไม่รู้ไปเอาปืนมาจากไหนเนี่ยเด็กเอาปืนมาจากไหนก็ไม่รู้
เอาเป็นว่าทางญาติของฝั่งเด็กชายวัยสิบสามปีเขาบอก
เขาอยากขอความเป็นธรรมให้กับทางฝั่งเขาด้วย

ทางทางลูกหลานทางฝั่งเขาเนี่ยนะเด็กวัยสิบสามปีเนี่ย
ไม่ได้ไปหาเรื่องก่อนฝั่งนั้นหาเรื่องก่อนเอาหินมาเครื่องใส่ก่อน
ก็อยากให้พิสูจน์นั่นแหละอยากให้พิสูจน์นั่นแหละลูกแม่ก็อยากรู้เหมือนกัน อืม แต่ว่ายอมรับอยู่ แต่ว่าเรื่องชู้สาวนี่คือไม่ใช่

อยู่ปฐมลูกอยู่ปฐม

นี่ญาติของเด็กชายวัยสิบสามปีนะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนเรื่องทางคดีเนี่ยตำรวจบอกว่า

ว่าร่วมกันก่อเหตุจริงก็ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันมีอาวุธปืนไว้ในครอบครอง

นี่เป็นเหตุให้มีผู้อื่นเสียชีวิต
ส่วนอายุสิบสามปี
จะต้องโทษไม่ต้องโทษแบบไหนอะไรยังไง

เนื่องจากยังเป็นเด็กแล้วก็เป็นเยาวชนนะฮะ